ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
แม่จะบอกว่าทุกขลาบเนี่ยมันจะเหลือแต่ทุกข์เพียวหรือเปล่าก็ไม่รู้
คืออย่างที่เราทราบนะฮะพี่มณิษฐ์นามสกุลปรานีอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
แกเป็นคนอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ออกมาร้องนะบอกให้ตำรวจเนี่ยช่วยหน่อยเถอะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไอ้งวดประวัติศาสตร์ใช่ไหมที่ว่าไปเหมือนกับงวดก่อนหน้านั้นแล้วต่างกันแค่เลขแค่ตัวเดียวอะ
แกถูกใบหนึ่งนะ ได้เงินหกล้านบาทนะครับ ทีนี้ด้วยความที่แกก็ไม่รู้หนังสือ ค่ะ
แกบอกแกก็เลยไปขึ้นเงินเนี่ยสลักหลงสลักหลังก็เลยให้ภรรยาที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
เซ็นชื่อให้หมดแล้วก็ฝากเข้าบัญชีภรรยาหมดเลย ไปไปมามา แกบอกว่า
เมียของแกเนี่ย ชื่อดาวนะฮะอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ ชื่อจริงชื่ออังคณารัฐเนี่ย
อยู่ดีๆ หนีไปพร้อมกับ ชายคนอื่น นี่ฮะแล้วเอาเงินทั้งหมดไปด้วยนะครับ
ความคืบหน้าวันนี้เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงไล่กันหน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่ที่มาที่ไปนะครับพี่มณิษฐ์บอกว่าหนึ่งพฤศจิกายนถูกรางวัลที่หนึ่ง
นะครับด้วยความดีใจก็ยกขยงกันไปไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะนะฮะที่นนทบุรีเลยนะฮะสนามบินน้ำหักภาษีแล้วนะครับยอดเงินได้ก็คือ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ด้วยความรักและความไว้ใจโอนเงินเข้าบัญชีเมียหมด ก็คือดาวอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
แล้วก็ขอให้เมียเนี่ย โอนเข้าเงินบัญชีของตัวเองเนี่ยล้านหนึ่งจะเอาไปทำบุญ
จนกระทั่งเมื่อสามวันก่อน อยู่ดี ดาวเนี่ยหายไปจากบ้านไปกับผู้ชายคนหนึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยเคยมางานทำบุญด้วยกันแล้วแล้วเมียเนี่ยก็คือดาวเนี่ยบอกกับพี่มณิษฐ์ว่า
นี่คือญาตินะแล้วอยู่ดีเนี่ยหายไปกับเขาอ้างว่าจะไปทำธุระที่หนองคาย
จนมารู้ตอนหลังว่าผู้ชายที่ไปด้วยไม่ใช่ญาติแต่คือชายชู้อ่านี่ที่พี่มานีเขากล่าวอ้างนะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็เลยรีบไปเช็คเงินในบัญชีธนาคารของภรรยานะครับ
เหลืออยู่สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาท แล้วก็เพิ่งถูกเบิกออกไปอีกสองล้านบาท
ทำให้เหลือในบัญชีแค่สองล้านเก้าแสนบาท
เช้าเมื่อวานนี้ก็เลยไปปรึกษากับทางธนาคารทางธนาคารก็ให้ไปแจ้งความ
เพื่อเอาหลักฐานเนี่ยมาอายัดบัญชีก็มาโรงพักเพื่อจะไปขออายัดเงินในบัญชี
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่ามันอายัดไม่ได้หรอก
เพราะว่าบัญชีธนาคารเนี่ยมันเป็นชื่อของเมียของพี่มณิษฐ์เขานะ
เป็นชื่อของดาวเขานะเป็นบัญชีส่วนตัวจะไปอายัดได้ยังไงที่
สำคัญก็คือ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน นะฮะอยู่กินด้วยกันเนี่ยแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
คือเรียกได้ว่าพี่มณิษฐ์บอกเดินคอตกกลับบ้านเลย
คือเมื่อวานเราเล่าไปสั้นคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตและสงสัยหลายอย่าง
ตกลงเงินเหลือในบัญชีเท่าไหร่ตกลงจดทะเบียนสมรสกันไหม
ทำไมอายัดบัญชีไม่ได้แล้วดาวเนี่ยเมียพี่เนี่ยหนีไปกับชู้จริงไหม
แต่วันนี้มันจะค่อยชัดขึ้นแล้วอย่างที่พี่อุ๋ยบอกมันชัดแล้ว
ว่าเงินเหลือในบัญชีธนาคารคือ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
และไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันข้อมูลมันต่างกันนะคะเมื่อวาน
บอกจดทะเบียนสมรสกัน วันนี้ข้อมูลเปลี่ยนละไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันดังนั้นเนี่ยกระบวนการขั้นตอนวิธีการมันก็จะแตกต่างไปแล้ว ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับพี่มนิดนะคะ ครับ อืม
พี่มณิษฐ์คนนี้บอกว่า ตัวพี่มณิษฐ์เองครองรักอยู่กินกับภรรยาคนนี้ที่ชื่อดาวอะยี่สิบหกปีกว่า
นานนะ นานมากค่ะพี่อุ๋ยคือเกินครึ่งชีวิตอีกอะเนี่ยคือพี่มณิษฐ์อายุสี่สิบเก้าใช่ไหมอยู่ด้วยกันมายี่สิบหกกว่าปี โอ้โห
มีสักขีพยานรักสามคนคนโตอายุยี่สิบสี่คนที่สองอายุสิบแปดคนเล็กเป็นผู้หญิงอายุสิบเอ็ด
ที่ผ่านมาภรรยาไม่เคยพูดจาไม่ดีใส่เลยอะแต่ตอนนี้มันแปลกมากภรรยาไปหลงผู้ชายคนใหม่หรือเปล่า
หรือมีใครยุโยงให้ภรรยาพูดอะไรไม่ดีแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
วันที่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ
ยังปกติดียังดีใจอยู่ด้วยกันเลย

มุมไหนอะไรยังไงบ้างครับเบื้องต้นที่เราพอจะแบบพูดได้อะครับ ไม่รู้ครับ ยี่สิบหกปีนี่มีปัญหากันมาก่อน ไม่

พอมาถูกรางวัลค่อยมีปัญหาครับ
ถ้าไม่ได้มีการโอนเข้ามาจริง

ในเรื่องของการฟ้องคดีอะไรยังไงไหมคะ?
ถ้าเขาไม่โอนก็อาจจะเดินหน้าต่อครับ
ทีนี้ค่ะตัวฝ่ายหญิงตัวภรรยาก็คือคุณดาวเนี่ยค่ะ

ก็คือไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยใช่ไหมครับ

นายมณิษฐ์ไม่ใช่สามีเธอนะ
เพราะเธอจดทะเบียนสมรสอยู่แล้ว
ส่วนสลากินแบ่งรัฐบาล

ด้านหลังสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นชื่อเธอชัดเจนเลย
ส่วนเงินที่เหลืออยู่ในบัญชี

คือลูกสาวคนเล็กอายุสิบเอ็ดเนี่ยจะให้ล้านหนึ่ง

แต่ก็ยังไม่ได้ระบุวันว่าจะโอนวันไหน
ทีนี้ค่ะลูกชายคนโตค่ะลูกชายคนโตของนายมณิษฐ์

พอฟังแม่พูดในรายการทีวี

ไม่ใช่ตัวตนจริงของแม่ผมเลยนะเนี่ย

ความสัมพันธ์ของแม่กับผู้ชายคนใหม่
ไม่รู้นะคะไม่เคยรู้มาก่อน

แม่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมอะไรไม่ดีเลย
ไม่เคยมีอะไรผิดสังเกตเลย
แต่สิ่งที่มันแปลกก็คือ
หลังจากพ่อถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม

ความสัมพันธ์กับแม่ของผู้หญิงคนอื่น
แต่ลูกก็บอกว่าก็ไม่รู้สินะ

บอกจะกลับมาอยู่ด้วยกันก็โอเค

แล้วแต่พ่อจะตัดสินใจก็แล้วกัน ก็เห็นคุยก็นึกว่าคุยกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ไม่ได้คิดอะไรมากแบบนี้ ใช่ไหมครับผม คุยถี่ไหมบ่อยไหมจากจากเดิม ผมไม่ค่อยอยู่บ้านครับเพราะว่าผมทำงาน

ยอดเงินมันหายไปมาก
แล้วก็ป้าก็บอกว่ากลับมาดูแม่ดูอะไร

คือทางฝั่งนี้เขาก็เลยกังวลว่า

แต่ทางฝั่งของคุณดาวเขาก็บอกว่า

สลักหลังเนี่ยเห็นไหม แต่พี่

ตอนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็เลยให้เมียเนี่ย

แล้วไปเข้าบัญชีธนาคารของเมีย

ช่วงทำบงทำบุญมีผู้ชายคนนึงมาอยู่
ได้สองสามวันเอ้านึกว่าญาติกันอยู่ดีดี

ย้อนดูความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้หน่อย

เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ

อันนี้ได้ข้อมูลจากญาติของเขานะ
ทางดาวเนี่ยนะฮะ
นี่ที่ร้อยเอ็ดนะครับบ้านที่ร้อยเอ็ด

อยู่กินกันมานานถึงยี่สิบหกปี

นี่คือคนที่ทางดาวเขาบอกว่า

ไม่ได้จดกับทางมณิษฐ์นะ
นี่คือคนที่เขาจดทะเบียนสมรสด้วย

คือสามคนนี้เขาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะฮะ
เขาอยู่ด้วยกันนะสามคนผัวเมีย

ที่เขาจดทะเบียนกับทาง

ก็เพื่อสิทธิประโยชน์ต่าง
เนื่องจากจ่าเทิดศักดิ์เนี่ยเขาเป็น

มีแต่จดทะเบียนสมรสกันเท่านั้น
อย่างลูกคนเล็กอายุสิบเอ็ดปีเนี่ย

ถามว่าอยู่แบบนี้กันมานานหรือยัง
อยู่กันมาสิบสามปีแล้วนะฮะ
อยู่กันมาสิบสามปีแล้วนะครับ
ที่ผ่านมาตัวของดาวเองเนี่ย
เป็นคนสนุกสนานนะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านชอบออกนอกบ้าน
แล้วล่าสุดไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อวิทยาเป็นชาวอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสิน
ก่อนที่ดาวเนี่ยจะพามางานทำบุญบ้านหลังจากที่สามีเนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ตอนนั้นบอกกับทางสามีว่าอันนี้เป็นญาติเขาก็คิดว่าเป็นญาติกันเพราะว่าญาติมาเยอะ ค่ะ
สุดท้ายก็หายไปด้วยกันนะครับ ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ จ่าเทิดศักดิ์นะฮะจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์กลั่นมณีอายุหกสิบสองปีนะครับ
เป็นสามีที่จดทะเบียนสมรสกับดาวเขานะก็เพิ่งกลับมาจากไปหาหมอมา
นี่จ่าเทิดศักดิ์ก็จะ พิการที่ขานะครับ คือทางจ่าเทิดศักดิ์บอกว่าอย่างนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ รู้มานานแล้วนะว่าดาวเนี่ยหนีไปกับผู้ชายคนอื่น
แล้วตัวจ่าเทิดศักดิ์ก็เคยเจอวิทยาคนที่ไปกับดาวด้วยเพราะดาวเนี่ยเคยพามาไหว้
แล้วดาวเนี่ยยังขอให้จ่าเทิดศักดิ์เนี่ยช่วยเล่นละคร บอกคนอื่นให้หน่อย ว่าวิทยาเนี่ยเขาเป็นหลานชายนะ
นี่ฮะ ตอนนั้นจ่าเทิดศักดิ์บอกผมก็ยอมนะก็ยอมเอออห่อหมกไปด้วย
แต่ก็ยังบอกดาวไปว่าระวังนะเวรกรรมมันมีจริงนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับว่าดาวเนี่ยเขาดูแลเป็นอย่างดีบางทีก็มีร้ายบ้างนะ
แต่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีก็เลยฝากชีวิตให้เขาดูแลยอมจดทะเบียนสมรสให้นะ
สิทธิประโยชน์อะไรต่างนานามันจะได้มาถึงตัวดาวเขาหรือว่าลูกที่เขารับเป็นบุตร
แล้วก็ยังช่วยถมที่สร้างบ้านให้ตลอดเวลาที่อยู่กับดาวเนี่ย
จ่าเทิดศักดิ์บอกว่าผมเนี่ยหมดเงินไปไม่ต่ำกว่า สองสาม ล้านบาท
อยู่ด้วยกันมาเนี่ยในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยที่ยอมจดทะเบียนสมรสด้วยแต่ไม่ได้มีอะไรกันนะ สิบสาม
ปี ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจ่าเทิดศักดิ์บอกว่า
ไม่คิดว่ามันจะเกิดปัญหาแบบนี้ นะ โดยเฉพาะหลังจากที่ดาวเนี่ยมีเงินจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
คือช่วงที่คุยกับเราในเรื่องนี้เนี่ยจ่าเทิดศักดิ์นี่น้ำเสียงสั่นเคลือเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยสงสัยผมเนี่ยคงต้องย้ายออกจากบ้านแล้วล่ะ
แล้วออกจากหมู่บ้านนี้ด้วยเพราะอับอายเพื่อน นี่ถ้าเกิดเพื่อนทหารมันมานั่งดูแล้วก็เห็นผม
ให้สัมภาษณ์หรือว่าเป็นข่าวแบบนี้เนี่ยเขาก็คงจะเป็นห่วงกันไม่น้อย
ที่สำคัญเนี่ยผมคงต้องขอฟ้องหย่ากับดาวไม่ขออยู่ในสภาพแบบนี้อีกแล้ว
เรื่องลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย แม่ค้าเนี่ยบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพียงใบเดียวด้วย
แต่ถูกสองใบด้วยนะแต่เอาเป็นว่าจ่าเทิดศักดิ์บอกในส่วนของจ่าเทิดศักดิ
ผมไม่ยุ่งกับเงินส่วนนี้ เพราะว่าเป็นส่วนที่ทางมณิษฐ์เนี่ยเขาไปซื้อแล้วเขาถูกมา
แต่จะใบสองใบอะไรยังไงเนี่ยจ่าเทิดศักดิ์บอกผมก็ไม่รู้ แล้วฝากไปถึงดาวด้วยว่า เวรกรรมมันมีจริง
เงินแค่นี้เนี่ยใช้อะถ้าเกิดใช้ไม่เป็นนะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมด
ร่างกายพิการอย่างนี้ก็หากิน สิบสามปีผมอยู่กับเขา
บ้านก็สร้างดินก็ถมหลังคาผมจะทำ
ผมหมดไปล้านผมก็ไม่ว่า คุณจะไม่ให้ผมก็ผมก็ไม่ว่า
คุณจะไล่ผมผมก็ไม่ว่า
ชาติชายทหารพูดคำไหนคำนั้นทำเป็นบ้าน

มาไหว้ว่าเป็นหลานผมนี่แล้ว

ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้าของดาวค่ะนายสำริดอายุห้าสิบสามปี
น้าของดาวบอกว่าโอ๊ยดาวเขารู้จักกับนายวิทยาชาวจังหวัดกาลสิน
ตั้งแต่ก่อนที่สามีจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะอืม
นายวิทยาคือผู้ชายคนที่สามใช่ไหมคะครับที่พี่เขาบอกว่าแหม
หนีไปกับผู้ชายคนนี้เป็นชู้กันอะไรแบบเนี้ย คือเขาบอกว่ารู้จักกันตั้งนานแล้ว
น้าของดาวบอกนะก่อนจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรกันอีก
สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาดาวกับสามีทำบุญเลี้ยงพระที่บ้าน
พานายวิทยามาด้วย แล้วอ้างว่าเป็นหลานของจ่าเทิดศักดิ์
มาช่วยทำกับข้าวอยู่หลังครัวตอนนั้นน้าบอกเอาจริงผมเป็นน้าก็จริง
แต่ผมไม่รู้ว่าความสัมพันธ์อะไรของเขามันยังไง
งงไปหมดเหมือนกัน น้าก็เลยฝากบอกผ่านนักข่าวเลย
ดาวกลับมาบ้านเถอะมาเคลียร์ปัญหาเหอะว่าจะเอายังไง
เงินทองก็มาแบ่งกันให้ลงตัวจะได้จบ
มางานทำบุญบ้านด้วยมาด้วย มาด้วยแต่ทุกคนไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
แค่มาเขาบอกว่าเป็นหลานของนายเทิดศักดิ์อย่างเดียว
แต่ว่าถ้า เพื่อนสนิทใกล้ชิดเท่านั้นที่จะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เออทั้งเขาก็ให้มาช่วยงานด้วยแต่ทั้งทุกคนก็สารวนอยู่กัน
ทำงานทำบุญนะแต่ไม่รู้ว่าไม่ได้ใส่ใจว่าคนนี้เป็นใคร
ว่าเป็นญาติที่มาร่วมบุญอย่างเดียว ก็เลยไม่ได้รู้ว่า
ไอ้คนนี้เป็นชู้กับเขามารู้ตอนหลังจากงานเสร็จแล้ว
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยตามคนนี้ไปตลอดเวลา
ติดตามเขาไปไปเช่าห้องเช่าอะไรให้อยู่ตามที่เป็นข่าวมา
คนนั้นพูดคนนี้พูดคือฝากบอกให้เขากลับมา
เพราะว่าตอนนี้ญาติพี่น้องทุกคนที่อยู่เนี่ยก็อับอายขายหน้ากันหมดแล้ว
ให้กลับมามาคุยกันดีเอาเงินมาแบ่งสรรปันส่วนกันแล้ว
อยากจะไปก็ไปอยากไปอยู่คนใหม่ก็ไปคนที่อยากจะอะไรล่ะ
แบ่งให้ลูกเท่านั้นให้ผัวเท่านี้ตัวเองเอาไปเท่าไหร่
ก็เลิกกันไปอยากไปอยู่กับไปก็ไปแต่ยังไงก็อยากให้กลับมาคุยกันดีก่อน
ทีมข่าวได้คุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านนายศรีทัศน์อายุเจ็ดสิบหกปี
บ้านอยู่ติดกับบ้านของดาวเลยค่ะ บอกว่าโอ๊ยดาวเขาไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก
ออกไปข้างนอกตลอดเลย กลับมาค่ำแทบทุกวัน
บางวันปล่อยให้นายมณิษฐ์สามีที่มีลูกด้วยกันสามคน
ดูแลจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สามีอีกคนนึงที่พิการที่จดทะเบียนสมรสด้วย
ปล่อยให้ผู้ชายสองคนนี้เขาดูแลกันเองตัวเองก็ไม่อยู่ออกไปไหนก็ไม่รู้
กลับมาก็ค่ำมืดอันนี้คนที่อยู่บ้านติดกันเล่าให้ฟังนะคะ
ทีนี้นายศรีทัศน์คนนี้เขาบอกว่าก่อนที่ดาวจะหนีไปได้ยินเสียงทะเลาะกัน
เพราะว่าลูกชายด่าแม่ค่ะด่าแรงมากเหมือนกับว่าเอาเงินไปเปย์ผู้ชาย
สามีกับลูกก็ออกตามหาถามเพื่อนถามอะไรว่าดาวอยู่ไหนดาวอยู่ไหน
สามีกับลูกก็ตามหากันแบบทั่วเลยอะ

ดำก็ว่าว่าพี่น้องกันพ่อใหญ่ทหาร
หัวล้านเขาว่าบวชเขาก็ศึก

มณิษฐ์จะเอายังไงต่อใช่ไหมเพราะว่าเท่าที่ฟังคือพี่มณิษฐ์บอกว่า
ก็ยังรักดาวอยู่นะ ใช่ถ้าดาวจะกลับมาก็พร้อมจะกลับมาครองรักกันเหมือนเดิม
แต่ถ้าเกิดไม่กลับมาเนี่ยก็ขอให้ส่งเงินกลับมาบ้าง
จะได้เอาไว้ดูแลลูก ใช้คำว่าบ้างนะไม่ได้ขอคืนทั้งหมดด้วยซ้ำนะใช่
แต่ว่าดาวเนี่ยเขาบอกว่าเอานี่นี่มันลอตเตอรี่ของฉันนะ เห็นไหม ค่ะ
ข้างหลังก็เซ็นชื่อเรียบร้อย ไปขึ้นเงินก็นี่เงินก็ฝากไว้ในบัญชีฉัน
แต่ในมุมพี่มณิษฐ์เนี่ย เขาบอกว่าเขาฝากนะ เขาไม่ได้ให้
เออถ้าเกิดจะสู้มันจะสู้มุมไหนได้บ้าง คือคือยังไงกัน
หรือว่าต้องไปดูต้นทางว่าตกลงลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของใครแล้ว
ก็ต้องไปถามคนขายลอตเตอรี่ว่าขายให้ใคร
แล้วมันมันจะเอาไปสู้ได้ไหมในการที่จะแบบเรียกเงินกลับคืนมาใช่ไหม
เราเจอคนขายลอตเตอรี่นะฮะ ใบที่เนี่ยที่ว่าพี่มณิษฐ์เขาบอกเขาถูก
แล้วเขาก็ให้เมียไปขึ้นเงินรางวัลแล้วก็เอาเข้าบัญชีเมียหมดนี่ฮะ
นี่คือครูเพิ่มครูเพิ่มอายุหกสิบสี่ปีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะครูเพิ่มเนี่ย เป็นคนที่ขายลอตเตอรี่ ให้กับ พี่มณิษฐ์
นี่ครูเพิ่มยืนยันนะครับบอกยืนยันเสียงแข็งเลย
ลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่มีปัญหาอยู่เนี่ย
ระหว่างมณิษฐ์กับเมียเนี่ย ครูเนี่ยขายให้จริงจำได้แม่น
เพราะเป็นคนเชียร์แล้วขายให้มณิษฐ์ จำได้เลยว่าลูกค้าที่มาซื้อเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
พร้อมกับบอกว่าตัวเองเนี่ยขายลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าทกศธงธานี
บ้านธวัฒน์ดินแดงอำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตอนเก้าโมงครึ่งตอนเช้านี่ฮะ
นั่งอยู่ที่ แผงขายลอตเตอรี่หน้าธนาคารตอนนั้นยังเหลือลอตเตอรี่อยู่ในมือเนี่ย
อีกสี่สิบใบนะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยรางวัลจะออกแล้ว
มณิษฐ์เนี่ยเขาเดินมาแล้วมาเลือกซื้อลอตเตอรี่มาคนเดียว
ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าไอ้เลขที่ลงท้ายรางวัลที่หนึ่งที่ถูกเนี่ย
มันเหลืออยู่หนึ่งใบหรือสองใบแต่จำได้ว่าเชียร์ให้มณิษฐ์เนี่ยซื้อไป
เพราะเห็นเขายืนมองอยู่นานแล้วไอ้เลขใบนี้แม่มันเหมือนกับรางวัลที่๑
งวดที่ออกไปก่อนหน้านี้เลยมันต่างกันแค่ตัวเดียวแค่เลขหกกับเลขเก้า
ที่มันเป็นปัญหาใช่ไหมไม่ใช่เป็นปัญหา เป็นคนพูดถึงแบบ เป็นคนพูดถึง
เหมือนกับประวัติศาสตร์อะใช่ไหมเนี่ยครูเพิ่มบอกก็เลยเชียร์ให้มณิษฐ์เนี่ยซื้อ
มณิษฐ์เขาก็ตัดสินใจซื้อไปแล้วก็จ่ายเงิน
เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าคนมาซื้อคือผู้ชายคือมณิษฐ์
ไม่ใช่ผู้หญิงเพราะเขามาซื้อคนเดียวด้วย ค่ะ
ตอนหลังมารู้ว่าเออใช่จริงๆผมก็เกิดอะไรขึ้นกับเขา
คือพูดตรงนะผมก็เอ๊ะ ทำไมผมก็แปลกใจว่าเขาเป็นเท่าที่รู้นะครับ
ก็เป็นสามีภรรยาอยู่กินมาทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย
ไม่ไม่ทราบผมไม่รู้ แต่ผมยืนยันได้เลยว่าคนที่ซื้อคือผู้ชายครับ
แล้วผู้หญิงไม่ได้รู้สึกจะไม่ได้มาด้วย นะฮะไม่แน่ใจแต่ผมมั่นใจว่าเขา
ผู้หญิงไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขายของผมเลย
ครูเพิ่มบอกว่าหลังจากที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ออกรางวัลในงวดนั้นตอนบ่ายเนี่ยอุ้ยยังดีใจกับลูกค้าเลย
นี่เลขที่เราเชียร์ไปเนี่ยออกรางวัลที่หนึ่งนี่ฮะ
แต่กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
นี่เห็นไหมโหแล้วมันจะยังไงต่อทีเนี้ย
คือแม่ตอนนั้นเคยเป็นคดีดังก็ครูปีชากับหมวดจรูนใช่ไหม
ตเตอรี่เป็นของใครแต่ว่าถ้าตามหลักของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ตเตอรี่อยู่ในมือใครค่ะแล้วเอาไปขึ้นเงินรางวัลก็เป็นของคนนั้นนั่นแหละ
ส่วนที่เหลือถ้าคุณจะไปฟ้องกันว่าใครซื้อก่อนซื้อหลังเป็นของใครอะไรยังไง
ใครเป็นเจ้าของตัวจริงอันนั้นก็ไปว่ากันเองทางคดีความ
หรือกฎเกณฑ์ตามกติกาเนาะ

คนอยู่ด้วยกันมายี่สิบหกปีอะ

เนี่ยค่ะแต่คุณผู้ชมคะมีอีกเสียงหนึ่ง

คนที่ออกมาพูดคือพี่ชายของดาว

คุณผู้ชมลองดูนะคะพี่ชายของดาว
คือคนที่พาดาวไปขึ้นเงิน

ช่วงค่ำสองพฤศจิกายน
ดาวมาบอกว่าพี่พาไปขึ้นเงินรางวัล

เดี๋ยวให้เงินพี่ไปทำทุนสามหมื่น

ให้ไปดูแลพ่อแม่ที่แก่ชรา

สระบุรีดาวบอกพี่ชายว่า

เขียนหนังสือไม่ได้ก็เลยจะเซ็นชื่อสลักหลังเอง

ดาวก็เซ็นชื่อแล้วก็ถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังอย่าง
ค่ะ หลังจากนั้นก็กลับมาบ้าน ดาวบอกว่าจะโอนเงินให้
สามีก็ได้ไปเปิดบัญชีใหม่มีการเบิกเงินออกมาใช้
จ่ายประมาณสามแสนบาทคาดว่าไปทำบุญแต่พี่ชายบอกว่า
หลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วแหละว่าเอาเงินไปใช้จ่ายอะไร
พี่ชายดาวบอกว่าสงสารน้องเขยมาก
นี่ไงสงสารพี่มณิษฐ์มาก
เขาเป็นคนดีมากเขาเป็นคนซื่อมากจริง
เข้ามาตอนเย็นตอนเย็นก็

เขาบอกว่าคุยกันคุยกันตั้งแต่ลงไป
เขาบอกเขาขอสักล้านห้าได้ไหม
เขาขอเมียนะเมียก็บอก
จะให้สักห้าแสนเขาบอกเงี้ยเออ
แต่พอคุยไปคุยมาผมก็บอก
ให้เขานั่นแหละล้านหนึ่งให้เขาไปดูแลพ่อแม่เขา
พ่อแม่เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปซื้อ

สงสารสงสารลูกหลานสงสารน้องเขย

อยู่ที่บ้านเราเนี่ยอยู่กันช่วยกันสร้างกันแปลง
เคยมีเรื่องมีราวฝ่ายชายเคยมีเรื่องมีราวอะไรที่ไม่ดี
ส่วนมากก็จะมีแต่กับน้องสาวเพราะว่าเขาก่อแก่เขาพูดมาก
คือพี่มณิษฐ์เองเนี่ยตอนที่ขึ้นเงินเสร็จ
ดาวเขาโอนให้ล้านหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าได้ล้านเต็มนะ
ขอหักไปด้วยนะ เอาไปสองสามแสนใช่ไหม เอาไปทำบุญ
นี่ล่าสุดพี่มณิษฐ์เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้น
จะฟ้องลงฟ้องร้องอะไรนะฮะอยากจะรอดูว่า
ดาวจะทำตามคำพูดไหมเรื่องที่จะโอนเงินให้ลูก
ใช่ค่ะคือพี่มณิษฐ์บอกว่าไม่โกรธไม่แจ้งความดำเนินคดี

จะรอดูว่าคุณจะทำตามที่คุณพูดไหม ค่ะ
บอกจะโอนให้ลูกคนเล็กล้านหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็มีคนกลางกับคนรองคนละ สองสามแสนหลักแสนเนี่ยนะฮะ เรียงกันไป
ก็เท่ากับว่าถ้าจะโอนให้ลูกก็โอนอีกประมาณล้านห้า
เงินก็จะอยู่ที่ดาวที่ตอนนี้เหลืออยู่สองล้านกว่านะ
ถ้าโอนให้ลูกล้านห้าดาวก็จะเหลืออีกสักประมาณล้านหนึ่ง

แต่ดาวจะกลับมาอยู่กับพี่มณิษฐ์อีกหรือเปล่าล่ะ
มณิษฐ์บอกพร้อมรับกลับมาแต่ถ้ากลับมาอย่าเอาผู้ชายคนนั้นมาด้วย
อันนั้นก็เป็นเรื่องของจิตใจแล้วล่ะใช่ไหม
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าความรักความผูกพันของคุณ
เคยลำบากมาด้วยกันตั้งยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีอะ
ร่ำรวยได้เงินทองมาตั้งตีถ้ากลมไม่ต้องนับเรื่องหักภาษีหกล้านอะ
คุณจะไปคนเดียวแล้วไม่แบ่งอะไรให้เขาบ้างเลย
ครึ่งครึ่งก็ยังดีนะเอานี่ฮะ
โพสต์เอาไว้ตั้งแต่ตุลาคมนะครับสิบสามตุลาคม
ก่อนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนะลอตเตอรี่นะที่พี่มณิษฐ์เขาไปซื้อมาแล้วถูกเนี่ย
โพสต์รูปภาพตัวเองพร้อมกับแคปชั่น
เจ็บวันนี้เจ็บวันหน้าวันไหนเจ็บกว่ากัน

จากนั้นสิบห้าตุลาคม โพสต์อีกนะฮะ
มีรูปของตัวเองแล้วก็มีข้อความนะครับ

ขออยู่กับคนที่เรารัก และรักเรา

โพสต์อีกข้อความนะครับ
บอกเหนื่อยก็พักหนักก็วาง
ถอยหลังมาเริ่มต้นชีวิตใหม่
นี่ฮะมีสิบหกตุลาคมไหม
อันนี้เหนื่อยก็พักหนักก็วาง
ถอยหลังมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่

แต่ตอนนี้ยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะนี่นะฮะ
แล้ววันเดียวกันก็ยังโพสต์นะฮะเป็นรูปตัวเองนะครับ

สร้างอนาคตกับคนที่รักเรา
ดีกว่าคนที่เรารัก
ก็จะโพสต์วนเกี่ยวกับเรื่องของ
ความรักอนาคตคนที่รักเราคนที่เรารักอะไรต่างนานา
เดี๋ยวสุดท้ายก็เหมือนอย่างที่พี่มณิษฐ์บอกนะฮะ
เขาจะรอดูว่าดาวจะโอนเงินให้กับลูกจริงหรือเปล่า